ตำรวจสืบไปสืบมาแล้วบอกว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัว
เป้าหมายของคนร้ายน่าจะเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตรวจสอบเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะจากเหตุการณ์ที่มีมือปืนสองคน
ดักซุ่มยิงนางละม่อมศรีสุวรรณอายุห้าสิบสามปีในสวนปาม
พื้นที่บ้านคลองแห้งตำบลเขาพนมอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่

นางละม่อมถูกยิงเข้าที่บริเวณกรามขวาทะลุกกหูซ้ายหนึ่งนัด
กลางอกทะลุหลังหนึ่งนัดอาการสาหัสนะคะ
เสียชีวิตระหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ

พลตำรวจตรีศักดิ์ชัยลิ้มเจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่เดินทางไปตรวจสอบคดีนี้

ภายหลังเข้าพูดคุยกับญาติของผู้ตาย
ก็สั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวน
นำญาติผู้ตายทั้งหมดมาสอบปากคำอย่างละเอียดค่ะ
โดยเฉพาะนายประทีปศรีสุวรรณ
ซึ่งเป็นลูกชายของผู้ตายตอนที่เกิดเหตุ
ลูกชายของผู้ตายนอนอยู่ในบ้านนั่นแหละนะคะกับภรรยา
พลตำรวจตรีศักดิ์ชัยกล่าวเพิ่มเติมบอกว่า
ข้อมูลจากชุดสืบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าเป้าหมายที่แท้จริงแล้วของกลุ่มมือปืนสองคนนี้
ไม่น่าจะเป็นตัวนางละม่อมผู้เสียชีวิต
แต่อาจจะเป็นตัวลูกชายที่มีปัญหาขัดแย้งกับคนบางกลุ่ม
ในธุรกิจบางอย่างตำรวจไม่ได้เปิดเผยออกมานะคะ

ตัวลูกชายพร้อมพันรยานอนอยู่ในบ้าน
แต่บังเอิญขณะที่คนร้ายกำลังซุ่มอยู่ในสวนปาม
เพื่อรอเจอตัวของลูกชายและทำร้ายร่างกาย
นางละม่อมผู้ตายซึ่งเป็นแม่เดินมาพบก่อน
เลยทำให้คนร้ายยิงเพื่อเป็นการปิดปากนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเริ่มมีเบาะแสกลุ่มคนร้ายแล้ว
คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ค่ะ

ซึ่งถูกคนร้ายไล่ยิงเหมือนกัน
แต่วิ่งหนีรอดมาได้บุดหวิดนี่นะคะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้บอกช่วงเกิดเหตุ
ตัวเองกำลังชงกาแฟจะออกมานั่งดื่ม
กาแฟที่ตัวเองชงที่สาราหน้าบ้าน
ช่วงนั้นพันรยากำลังเดินไปที่สวนปาม
เพื่อที่จะไปเก็บผลหมากจากต้นหมากข้างบ้าน
จากนั้นได้ยินเสียงปืนสามนัดค่ะ
แล้วได้ยินเสียงภรรยาตะโกนตามมาบอกให้ตัวเองวิ่งหนีไป
เท่านั้นแหละค่ะวิ่งไปทางสวนยางพาราอีกฝั่งของบ้าน
ทันทีมุ่งหน้าไปที่บ้านเพื่อนแถวนั้นนะคะ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังไล่หลังมาเลย ห้าถึงหก นัด
แล้วก็เข้าไปหลบอยู่ในเพื่อนบ้านบ้านเพื่อนเนี่ยนะคะ

รออยู่แบบนั้นจนได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
ขี่หนีออกไปอย่างรวดเร็ว
ส่วนการสังหารสาเหตุบอกว่าไม่ทราบจริง
เพราะโดยปกติแล้วพันรยาก็คือผู้เสียชีวิต
เป็นคนธรรมธรรโมไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ
ตอนนี้รอสองเรื่อง
เรื่องแรกสรุปแล้วเป็นการยิงผิดตัวหรือไม่
สองติดตามตัวคนร้ายค่ะคดีนี้